สุดท้ายแล้วเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มรยองที่เชื่อมโยงบ่อนการพนัน
ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการบอกว่าไม่ใช่บ่อนบ้างล่ะเป็นการแอบเล่นลักลอบเล่น
เป็นบ่อนวิ่งแต่ แน่นอนนะฮะผู้มีอำนาจสูงสุดผบตรท่านเซ็นคำสั่งย้าย
ผู้บังคับการตำรวจที่มรยองรวมทั้งสี่เสือที่มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลฐานปล่อยปะละเลย
ให้มีบ่อนการพนันในพื้นที่นั่นหมายความว่าที่ระยองมีบ่อนนะครับ
ถึงมีคำสั่งนี้ออกมานะฮะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
เซ็นคำสั่งลงวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมให้พลตำรวจตรีประพัฒเดชเกตพันธ์
รวจแห่งชาติโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่จากตำแหน่งเดิม
และให้พลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองไปรักษาราชการแทน
สำหรับการพิจารณาข้อบกพร่องตำรวจสภ.เมืองระยอง
ให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองเป็นผู้พิจารณาปรับย้าย
ส่วนผู้กำกับสพเมืองระยองนะฮะและผู้กำกับสืบจังหวัด
เพิ่งมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
ไปฟังเสียงของท่านผบตรครับ ปล่อยปละละเลยแบบนี้นะครับ เท่าที่ทางฝ่ายสืบสวนรายงานมาเนี่ยบอกว่า ก็เปิดมาได้
ประมาณเดือนกว่าปิดปิดเปิดเปิดมีบางช่วงปิดบางช่วงเปิด อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ จะอ้างอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ถึงเวลาเพราะเพราะว่ามันมีผลกระทบ แล้วมันก็ไม่ได้มีที่เดียวด้วย
เท่าที่เท่าที่รายงานชั้นต้นมาแล้วผมไม่ไม่ไว้อยู่แล้วด้วย

ผมขอทวนเสียงท่านผอบตรนะฮะ

ปิดปิดเปิดเปิดและไม่ได้เปิดที่เดียวด้วย
ท่านบอกว่าผมปล่อยเอาไว้ไม่ได้

นะฮะทางด้านพลตำรวจตรี ประพัฒเดช
หลังจากได้รับคำสั่งย้าย
แล้วก็บอกว่าในชีวิตราชการไม่เคยถูกย้ายแบบนี้เลย

ลงพื้นที่ไปสอบข้อที่จริงจะได้รู้ว่าอะไรคืออะไร
และจะได้เข้าใจกระจ่างมากขึ้น
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นการโยนหินถามทางหรือเปล่า
ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นหมายความว่าอย่างไรนะครับ

ได้มีคำสั่งย้ายสี่เสือโรงพักเมืองระยองด้วยครับ
ได้แก่พันธุ์ตำรวจโทเกียรติพงศ์กรมขุนทศ
รองภูมิกับการป้องกันและปราบราม
พลตำรวจโทโกศลเกิดมณีมรองผู้กำกับการสืบสวน
พลตำรวจโทคำพันธ์ขวัญทองสารวัตรสืบสวน
และพันธุ์ตำรวจตรีธนาวิเศษชัยสารวัตรป้องกันและปราบราม
ให้ทั้งหมดนั้นไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจภูทรภาคสองโดยขาดจากต้นสังกัดเดิมนะครับ
เรื่องนี้ฮะท่านนายกครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
บอกว่าได้สั่งการแล้วให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สอบสวนข้อที่จริงเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
และลงโทษคนที่เกี่ยวข้องทุกราย
ล่าสุดได้สั่งลงโทษผู้บังคับการจังหวัดบรยองไปแล้ว
ฐานปล่อยปะละเลยให้มีบ่อนตามคำสั่ง
ที่ผบตรได้เซ็นไปนะครับไปฟังเสียงท่านนายกฮะ

และได้สั่งการผู้จัดการตำรวจแห่งชาติไปแล้ว
ซึ่งวันนี้ก็มีการลงโทษในชั้นแรกก็คือการปล่อยปะละเลย
จากนี้ไปก็จะสอบหาต่อว่าจากคนที่ติดเชื้อมาไปเล่นที่ไหนมา
บ่อนที่ไหนใครเป็นเจ้าของ

นี่ค่ะนายกก็ได้พูดถึงเรื่องการสอบสวนข้อเท็จจริง

คือโคศกบอกว่านายกจะบินด่วนไประยอง
ตอนประมาณบ่ายสองโมงสิบห้านาทีของวันนี้
จะเดินทางไปพร้อมกับคณะด้วยนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็นอกจากพลเอกประยุทธ์ไป
แล้วก็จะมีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มีนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
แล้วก็มีนายชัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ รวมถึงจะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วย โอ้โห
จุดแรกที่จะไปเนี่ยจะไปดูจุดคัดกรองเชิงรุกที่เนินอุไรตำบลท่าประดู่อำเภอเมือง
แล้วอีกจุดหนึ่งจะไปให้กำลังใจทางบุคลากรเกี่ยวกับด้านสาธารณสุข
ที่โรงพยาบาลระยองแต่ทีนี้คุณผู้ชมที่หน้าโรงพยาบาลระยองเนี่ย
มีรายงานข่าวเพิ่มเติมด้วยค่ะ กรณีป้ายปริศนาที่มันโผล่ขึ้นมา
จุดกลางเมืองระยองเลยรายงานข่าวบอกว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาแชร์ภาพสามจุดนี้เป็นข้อความเชิงเสียดสี
จุดแรกเนี่ยอยู่ที่สะพานลอยหน้าโรงพยาบาลระยองที่นายกกำลังจะเดินทางไปบ่ายวันนี้

เออเนี่ยเขียนว่าอะไร ปิดตลาดสด

อะเดี๋ยวขอดูป้ายอันนี้ก่อน ไล่เรียงไป เลย อันนี้อันนี้อะ
อันนี้ค่ะปิดตลาดสดเปิดซูเปอร์มาร์เก็ต
คนไปรวมตัวกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตป้องกันโรค

ขอดูจุดที่สองจุดที่สองอยู่หน้าสนามกีฬากลางจังหวัดระยองค่ะ

ท่านผู้ว่าหาบ่อนเจอหรือยัง

อันนี้อยู่ที่หน้าสนามกีฬากลางนะ
แล้วอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่แยกเกาะลอยที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนี่แหละ

ซึ่งไม่รู้ว่าใครเอามาติด
บ้านเจ้าของบ่อนอะมันขึ้นมาน่ะ

แล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรว่ามีกล้องวงจรปิด

แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เมื่อวันก่อนเนี่ย
กล้องวงจรปิดมันหายไปมันเหมือนกับโดนถอดไปแล้ว

เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผบตร.
ไม่ว่าเป็นท่านนายกรัฐมนตรีก็
สั่งการให้เอาผิดเรื่องนี้อย่างถึงที่สุด

การสั่งย้ายออกไปก็ต้องเปิดทางให้มีการสอบสวนว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง
กับเรื่องของการเปิดบ่อนเพราะว่ามันผลกระทบมันหนักเหลือเกิน
เพราะบ่อนนี้กลายเป็นจุดระบาดจุดหลักของที่มรยอง
ต้องติดตามกันว่าจะลงโทษอย่างไร